คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่ลอยจากจังหวัดนครราชสีมาว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่มารุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสนั้นจะประกอบไปด้วยเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้ ห้าพัน บาท สองตู้
และข้าวสารจำนวนหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้เรามาลุ้นกันนะครับมีแต่ได้กับได้นะครับ
เอาละครับพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาลุ้นไปพร้อมกันผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับคุณผู้ชมครับ
จากเรื่องจังหวัดนครราชศรีมาครับ
เมื่อก่อนทำงานโรงงานจ้ะได้เงินมาก็เอามาให้แม่ ใช้จ่ายในบ้าน
พอมีโควิดระบาดทางโรงงานก็ให้มี่ออกจากงาน
เสียใจมากค่ะเพราะว่า ค่าใช้จ่ายในบ้านมันสูง อยู่กันหลายคนไหนจะลูกหนี้อีก
เจอแฟนทิ้งมาแล้วเนอะก็มาเจอได้ออกจากงานอีก
มันก็ทั้งเจ็บทั้งเหนื่อยทั้งท้อ หลายๆอย่างรวมๆกัน
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือจังหวัดนครราชศรีมามีกี่อำเภอ

ถ้าจะลุ้นเงินล้านต้องถูกตั้งแต่ข้อแรกนะครับ

ถูก
ถูกครับ
จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
มีทั้งหมดสามสิบสองอำเภอด้วยกัน
ตอนนี้นะฮะครอบครัวของแม่ลอยจากจังหวัดนครราชศรีมา
ได้ทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพันบาท
กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ต่อไปนะครับจากเรื่อง วัดนกออกครับ อาชีพทำเกษตรรับจ้างทำนา
ทำไงได้น้องเขาเสียใจก็ต้องทำใจเอาละครับ สู้ช่วยเขาทุกวิถีทางครับอยากให้
หายครับถ้าผมป่วยแทนลูกได้ผมจะป่วยแทนลูกให้ลูก
สมบูรณ์แบบให้ลูกหายเหมือนเด็กปกติทั่วไปครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือรูปปั้นลุงเคราวขาวนี้
ใส่กางเกงสีอะไร ข้อที่หนึ่งสีแดงครับ

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
รูปปั้นลุงเคราวขาวนี้นะฮะใส่กางเกงสีแดงจริงด้วย
เพราะฉะนั้นพ่อเสิร์ชตอบได้อีกหนึ่งข้อแล้วครับ
ตอนนี้ครึ่งทางแรกทำไปได้สวยมากเลยนะครับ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

จ้างจับขนมจีน ความหวังของคนเป็นแม่ จะไม่มีวันสิ้นหวังนะคะ
ถ้าลูกยังมีชีวิตอยู่พาน้องม่อนไปหาหมอค่ะ
เพราะว่าหมอนัดตอนนี้ก็ยังรักษาอยู่สู้ค่ะสู้ แม่จะสู้
โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือขูดมะพร้าวนะครับ
จำนวนหกขีดและนำไปคั้นกะทิให้ได้
ปริมาณที่กำหนดภายในเวลาสามนาทีแม่ลอยทำได้หรือไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ
ใช้เวลาไปนะฮะเราให้เวลาว่าสามนาทีนะครับ

นาทีสิบหกวินาทีครับ
เอาละฮะอย่าเพิ่งใจเสียนะครับเพิ่งพลาดไปหนึ่งข้อเท่านั้นนะครับ
เราอาจจะพลาดการลุ้นเงินล้านในวันนี้นะครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งข้อให้ได้ลุ้นเงินแสนกัน
เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันต่อเลยครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อสุดท้ายนะครับจากเรื่องบ้านของเราครับ
ทุกวันนี้ผมทำงานขายปลาหมึกครับมันก็ขายได้กำไรไม่เยอะครับ
แม่ผมเป็นคนที่เก่งครับแบบเลี้ยงลูก
เวลาลูกมีปัญหาแกรับได้ทุกอย่าง
ทุกปัญหาแกหาทางแก้ได้หมดครับ
ไม่มีปัญหาไหนแก้แก้ไม่ได้ และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็
คือเลขสองตัวสุดท้ายของบัตรประจำตัวผู้ป่วยของเด็กชายประสมโชคคือเลขอะไร

ถากถากถากถากถากถาก

เลขสองตัวสุดท้ายของบัตรประจำตัวผู้ป่วยของเด็กชายประสมโชคคือเลขแปดสามครับ
เอาละฮะตอนนี้นะฮะครอบครัวของแม่ลอยจากจังหวัดนครราชศรีมานะครับคุณผู้ชม
ได้รับทุนไปต่อชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทกุญแจต่อชีวิตสองดอก
เพราะฉะนั้นครอบครัวของเรานะครับมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้อีกสองดอก
ต้องปรึกษากันแล้วครับว่าจะส่งคนในครอบครัวมาตามจำนวนกุญแจก็ได้
หรือมาเพียงท่านเดียวก็ได้แล้วแต่ครอบครัวจะตกลงกันนะครับ
กุญแจดอกที่หนึ่งใครจะเป็นผู้เลือกครับ

และกุญแจดอกที่สองเป็นใครครับ
แม็กซ์ครับเชิญประจำที่ครับ
มิกและแม็กซ์มีสิทธิ์เลือกกุญแจได้คนละหนึ่งดอก

นะครับขอให้โชคดีนะครับแต่ตอนนี้ต้องเลือกกันก่อน

กุญแจดอกที่สองแม็กซ์หยิบเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับได้กุญแจต่อชีวิตสองดอกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กุญแจแต่ละดอกนะครับมีเวลาไขทั้งสิ้น
ดอกละยี่สิบวินาทีสองดอกสี่สิบวินาที

เรามาลุ้นกันเลยนะครับว่าโบนัสหลังตู้นั้น

ได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร

มาดูตู้โบนัสหมายเลขสองว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

มาดูตู้โบนัสที่เหลือนะครับคุณผู้ชมครับมาดูไปพร้อมกันนะครับ

ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
และตู้โบนัสหมายเลขสี่นั่นก็คือ

วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับครอบครัวของแม่ลอยจากจังหวัดนครราชศรีมา
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น สองหมื่นห้า

คุณผู้ชมครับไม่ว่าโลกนี้หรือโชคชะตาจะทำร้ายเราแค่ไหน
แต่คนที่จะยืนเคียงข้าง

ก็คือผู้หญิงที่เรียกว่าแม่
รักแม่กันให้มากนะครับทุกคน
และผมอยากเชิญชวนให้กับทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนรายการของเรา
แบ่งปันทานน้ำใจคนละเล็กละน้อย
เพื่อจะได้แบ่งเบาภาระของแม่ลอยคนนี้
แม่ที่สู้เพื่อลูกหลาน
ให้แม่ได้ผ่อนหนักเป็นเบาลงบ้าง
ผมฝากครอบครัวของแม่ลอยไว้ด้วยนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมที่มีน้ำใจล่วงหน้าครับ
วันนี้ก็ต้องขอกลับขอบพระคุณครอบครัวของแม่ลอยนะครับ
ทุกชีวิตที่มาพูดคุยกันในรายการนะครับ
และผมขอให้คุณพระคุ้มครองขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามา

สุขภาพแข็งแรงขอบคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้ว
ผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
บ